เอาละครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้เป็นช่วงของโยกโยกย้ายย้ายยับยับว่าใครจะไปอยู่พรรคไหนอย่างไร
คนการเมืองเขาวิ่งกันให้วุ่นเลยนะฮะ
อย่างพรรคพลังประชารัฐเปิดตัวคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเข้ามาทำงานร่วมกับพรรคก็จ่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกด้วยนะครับ
ส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ย้ายไปซบพรรครวมไทยสร้างชาติขอสู้ต่อเป็นนายกอีกสองปีนะฮะ
เรื่องการเมืองต้องให้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายได้วิเคราะห์นะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ

อย่างที่เคยบอกฮะ ภาพยนตร์เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยมันจะมีฉากตื่นเต้นเร้าใจเยอะ
ครึ่งแรกจะอืดๆหน่อยช่วงของการปูพื้น
การเมืองบ้านเรามันจะมาถึงครึ่งหลังแล้วครับ
คือใกล้จะมีการยุบสภาหรือครบเทอมหรือมีการเลือกตั้งใหม่
เอาแค่เมื่อวานวันเดียวเนี่ยนะ
ฉากการเมืองเกิดขึ้นสามฉาก พร้อมๆกัน
ฉากที่หนึ่ง มีพลเอกประยุทธ์เป็นพระเอก
พลเอกประยุทธ์ยอมรับว่า ตัดสินใจที่จะเข้ารวมงานกับพรรคการเมือง
ถึงแม้จะไม่บอกว่าพักไหนแต่คนเขารู้กันหมดแล้วล่ะ

รทสชรวมไทยสร้างชาติ
บิ๊กตู่รับ สังกัดพรรคข้าวรวมไทยสร้างชาติ

ชัดเจน ถึงคนจะรู้มามากแต่เมื่อวานนี้ชัดเจนที่สุด
เพราะก่อนหน้านี้บิ๊กตู่ก็หลบไปหลบมาชิ่งไปชิ่งมา
นักข่าวก็ดักถามกันทุกวัน
ข่าวที่ได้มาก็แค่ว่าวันนี้นายกยิ้มวันนี้นายกสีหน้าเรียบเฉย
วันนี้นายกบอกว่าสวัสดีนะจ๊ะ

แต่เมื่อวานเนี่ยชัดแล้ว
แล้วก็เรื่องที่จะเป็นแคนดิเดตนายก ก็ชัด
ถึงแม้ว่าจะมีเวลาเหลืออีกสองปีในการปฏิบัติหน้าที่
จริงถ้าเริ่มต้นจาก จากการเลือกตั้งเสร็จกว่าจะได้โปรดเกล้าก็ไม่ถึงสองปีหรอก

แต่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า
ปีก็จะทำให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุด
และจากนั้นต่อมาก็จะมีคนใหม่ ที่เหมาะสมที่ประชาชนยอมรับมาทำต่อ
ก็แค่นั้นเองนี่คือฉากที่หนึ่ง ที่เป็นความชัดเจน จากพลเอกประยุทธ์
เมื่อวานนี้ ประยุทธ์ไปต่อ ขอลงสู้ปัญหาต่อ
ฉากที่สอง มาจากพรรคพลังประชารัฐ เป็นฉากที่เขาเปิดตัวมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
พลังประชารัฐเปิดตัวมิ่งขวัญ ป้อมดันเป็นแคนดิเดตนายก
ตรงนี้ครับ ที่เป็นข่าวค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์
คุณมิ่งขวัญอธิบายเป็นฉากๆเลยว่าที่เสนอขอบิ๊กป้อมเป็นแคนดิเดตนายก
เพราะว่าเวลาโทรทัศน์ เขาจัดแคนดิเดต คนที่จะไปแคนดิเดต ในนามพรรคต่างๆ
เขาจะเชิญแค่หนึ่งหัวหน้าพัก สอง คนที่จะเป็นแคนดิเดตของพรรคนั้น
มิ่งขวัญบอกเขาไม่อยากเป็นกรรมการบริหารพรรคแต่ถ้าได้เขาเป็นแคนดิเดต
ที่จะสมัครเป็นนายกของพรรคพลังประชารัฐจะอยู่ลำดับไหนก็ตามแต่
เขามีโอกาสจะขึ้นเวทีดีเบตโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ
เอออันนี้ก็พอฟังได้ เพราะว่าถ้าลำพังบิ๊กป้อมให้ไปดีเบตเนี่ย
ไม่ไหว ก็คงไม่กล้าขึ้นเวทีหรือขึ้นเวทีไม่ได้
หรือไม่พร้อมจะตอบคำถามดีเบต หรือจะไปพึ่ง
พลตำรวจจากทิพย์ชัยจินดาที่เคยมีข่าวว่า จะเป็นแคนดิเดตอีกคนหนึ่ง
ของพรรคพลังประชารัฐ พลตำรวจจักรทิพย์ก็ไม่ใช่นักพูด
ฉะนั้นคุณมิ่งขวัญก็จะเข้ามาตรงจุดนี้ เข้ามาเติมเต็มเรื่องเป็นแคนดิเดต
แต่ประเด็นมันขึ้นอยู่ที่ว่า ลูกพรรคสมาชิกพรรคเขาไม่รู้มาก่อน ว่าข้อตกลงนี้
ขวัญคุณมิ่งขวัญกับบิ๊กป้อมได้ตกลงกัน ฉะนั้นเมื่อวานตอนที่คุณมิ่งขวัญแถลงเรื่องนี้
ทุกคนก็ทำหน้างงงก็ทำหน้างงงเพราะไม่รู้มาก่อนรู้แต่ว่า คุณมิ่งขวัญจะมาอยู่ในพรรค
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ บิ๊กป้อมเคยบอกว่าเขาจะเชิญคนที่ชำนาญเรื่องเศรษฐกิจ
มาอยู่ในพักพลังประชารัฐ คนก็ไปนึกถึงหม่อมอุ๋ยนึกถึงคนนั้นคนนี้
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายมาเป็นมุ่งมิ่งคุณมิ่งขวัญ แล้วเรื่องที่ทำให้คุณมิ่งคุณมิ่งขวัญพูด
แล้วมันเกิดบรรยากาศ พระอืดพระอมอยู่พอสมควรถ้าดูในโทรทัศน์นะ
คุณมิ่งขวัญพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ผ่านมา
ที่พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำอยู่นี่แหละ ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนี่แหละ
ชำแหละว่า นโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ประสบความสำเร็จ มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะ
เอ้า ทำไมต้องผะอืดผะอมก็เพราะว่ารัฐมนตรีที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
หลายคนก็เป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ แล้วเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วย
เช่นคุณสันติเป็นต้น อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่า เปิดบ้านเปิดพัก
นี่ถ้าพลเอกประยุทธ์ถามรัฐมนตรีบางคนว่า
คุณไปนั่งไปยืนฟังนั่งฟังให้คุณมิ่งขวัญ
ก็คุณก็ช่วยกันทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็น เป็นประเด็นว่า แล้วจะยังไงกันต่อ
ผลเอกประวิทย์เนี่ยเมื่อวานนี้พอถูกซักมากก็ไปไม่เป็น
บอกว่า เรื่องที่คุณมิ่งขวัญจะมาเป็นแคนดิเดตเนี่ยไม่รู้
เป็นเรื่องของพักเป็นเรื่องกรรมการบริหารพัก
แต่ว่าก่อนหน้านั้นคุณมิ่งขวัญบอกว่าบิ๊กป้อมตัดสินใจแล้ว
และบิ๊กป้อมก็พูดเองว่าตัดสินใจแล้ว
นี่ก็เป็นเรื่องขึ้นมาอีกว่า
ประเด็นถัดมาเรื่องของคุณมิ่งขวัญเอง
ทุกวันนี้เป็นโลกของการสื่อสารมวลชน
เป็นโลกที่ใครก็เป็นเจ้าของ

ใครใครเขียนอะไรไว้ใครพูดอะไรไว้
กดมาดูแป๊บเดียว มันโผล่ขึ้นมาใหม่
เรื่องที่คุณมิ่งขวัญเคยพูดไว้หลายแห่งหลายหน

พูดว่าวันที่เท่านั้นเดือนนี้ปีนั้น

เขาก็ไปคุยเอามาว่าพูดว่า
จะไม่ไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
จะไม่ไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ
อ้าว แล้วพอมาวันนี้
ถ้อยคำเหล่านั้นมันก็ยังอยู่

แฟนคลับคุณมิ่งขวัญหรือคุณมิ่งขวัญเอง
ก็พอจะชี้แจงได้อยู่ว่า
ที่หมายถึงว่าพักพลังประชารัฐ
หมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่
วันนี้ไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วนี่ครับ

ถัดมา ฉากที่สาม

เกิดขึ้นที่พัก เพื่อไทย

เพื่อไทยคิดใหญ่สิบนโยบาย

เงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้า
ของคุณอุ้งอิงแพทองทาน

สองหมื่นห้าค่าแรงหกร้อย
สองนโยบายการเกษตรราคาสินค้าการเกษตรต้องขึ้นยกแผง
สามการท่องเที่ยวมีรายได้การท่องเที่ยวสามล้านล้านบาทต่อปี
สี่นโยบาย ขออภัยด้านนวัตกรรม เป็นรัฐบาลดิจิตอลเต็มรูปแบบ
ห้า นโยบายสาธารณสุขหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
ถูกอัปเกรดให้ใช้บัตรประชาชนใบเดียว รักษาฟรีทั่วไทย
นโยบายการศึกษามีโรงเรียนสองภาษาทุกท้องถิ่น
สอนภาษาอังกฤษจีนตั้งแต่ปหนึ่ง

แปดโครงสร้างพื้นฐานแก้น้ำท่วมน้ำแรงทั้งระบบ
การคมนาคมการขนส่งไทยจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาค
รวมทั้งมีรถไฟความเร็วสูง มาจากจีนมาไทย
ต่อยาวถึงสิงคโปร์ ยี่สิบ
แล้วก็ใช้ระบบตัวร่วมยี่สิบบาทตลอดสาย

นี่คือโครงสร้างพื้นฐาน
เกือบทั้งหมดที่เป็นนโยบาย

นโยบาย
ฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อวานวันเดียว
ฉากการเมืองสามฉากเกิดขึ้นพร้อมๆกัน

และจากนี้ไปเรื่องของการเมืองจะร้อนแรงมากขึ้นครับ